มากค่ะคุณโบอล์เมลดานั่นเอง
บอกเลยโอ้โหดราม่ากระแสเนี่ยรายวันเหลือเกิน

ตั้งแต่หนึ่งประเด็นที่ หนึ่ง
น้องโบยืนยันเลยว่าโอ๊ยพี่หนูไม่ได้ตั้งใจจริง
แล้วก็ฝากขอโทษทุกคนเลยที่เกี่ยวข้อง
ประเด็นที่สองเรื่องพระเอกกไก่ไง
เกรทแล้วก็พระเอกออ่างไงอาเล็กไง
มาลุมจีบนะก็ไม่จริงไม่จริงจริง

แต่ไหนแล้วก็ฝากติดตามผลงานละกัน
กำลังจะมีเอ็มวีคู่กับพี่อาเล็กค่ะ
เออนะปิดท้ายกันกับประเด็นที่สาม

หลายคนเมาส์ว่าอุ้ยใครเทใครกันแน่
ความรักครั้งนี้ระหว่างมิกกับโบ
เจ้าตัวชี้แจงเลยนะว่าโหพี่เป็นการจบกันด้วยดี
ไม่มีเรื่องคาใจจ้า

เขาบอกว่าอะไรนะ คนที่คอมเมนต์ข้างล่างลงมา ไม่ใช่อันยาวอะ
เราไปเห็นด้วยกับที่เขาบอกว่า มันก็มีผู้

ทุกคำที่กล่าวมาเนาะ ก็คือแบบคอมเมนต์ผิดเลย
เนาะ ใช่ ขอโทษค่ะแต่หนูก็แบบเออขอโทษพี่เขาไปแล้ว

มันเป็นแบบว่าเป็นเรื่องขึ้นมา ทุกคนรู้ก่อนเราได้ยังไง
ที่ตัวเราก็ยังไม่รู้ ไม่รู้ พี่เล็กก็คือมีถ่าย เอ็ม วี ด้วยกันก็คือรอดูนะคะ เพลงของพี่ก้องสหรัถขายของเลย หนูว่ามันมันไม่ได้มีใครเทใครหรือว่าใครบอกเลิกใครนะมันเป็นแบบว่าคุยกันแล้วตกลงกันแล้วว่าเออลดสถานะเป็นเพื่อนกันดีกว่านะตอนนี้เพราะรู้สึกว่าการที่เป็นเพื่อนอะเอาดีๆ เป็นเพื่อนก็นานกว่าเป็นแฟนนะ ค่ะ
ชัดเจนตอบเคลียร์เลยนะ น้องตอบดีนะไม่ได้ทำร้ายใคร
ด้วยก็เคลียร์ตัวเองไปเลย นะคะ แล้วก็ตอนนี้เอาตรงๆคือ
ราม่าเยอะมากนะคะแล้วโบก็ฝากขอโทษทุกคนมาด้วยนะคะรวมไปถึงตัวน้องเองตอนนี้ก็
เครียดเหมือนกัน เพราะว่าไปไปมาเนี่ยมันมีคนแบบจับโยงไปนู่นนี่
มากมายนะคะก็เนี่ยได้คุยกับน้องโบตลอดก็ยังต้องบอกว่าโบอย่า
เพิ่งเครียดเลยนะคะก็ช่วงนี้สถานการณ์เหตุบ้านการเมืองมันเครียดพอแล้วเนาะเราก็ดูอะไรที่สดใส